มาติดตามเรื่องที่เราถามคุณผู้ชมตั้งแต่เช้าตรู่กับเรื่องของความรักที่มันมีมากกว่าสองคน
ผู้ชายคนหนึ่งอายุเยอะแล้วล่ะมีเมียอยู่แล้ว
แต่เมียจับได้ว่าตัวเขาเองไปมีกิ๊กพอจับได้ก็มาเคลียร์กันลงตัว

เมียยอมให้มีกิ๊กแต่มีข้อแม้ว่าก่อนจะไปนอนกับกิ๊กต้องมานอนกับเขาก่อน

นี่คือข้อตกลงแต่มีอยู่วันหนึ่งสามีดันไปนอนกับกิ๊กมาแล้วก็มานอนกับเขา

แต่เขาไม่รู้ไงเขาก็สะกิดสามีว่าเรามาร่วมหลับนอนกันไหม
สามีบอกไม่หมดแรงแล้วจะนอน
เอาปืนไปขู่เมียจะยิงสุดท้ายปืนมันลั่นยิงเมียตัวเองจนบาดเจ็บ

พอมันมีมากกว่าสองคนมันกลายเป็นเรื่องที่มันผัวพัน

คนกลางนี่คือสามีที่มีกิ๊กนี่แหละนะฮะ

อันนี้คือนายเทพสุพรรณภวงกัญญา

ถูกตำรวจจับเพราะว่าไปยิงนางสาว
หนูประครองศรีสร้อยพร้าวอายุ
อันนี้เป็นภรรยาเป็นเมียหลวงแหละว่าอย่างนั้น
บาดเจ็บแล้วก็หนีไปอยู่กับกิ๊กสามวันผ่านไป

ผลตำรวจตรีวรณัฐผันผ่อนผู้บังคับการตำรวจ
ภูทรอุดรธานีก็สอบปากคำนายเทพสุพรรณ
สารภาพสารภาพผมเคยถูกจับข้อหาชิงทรัพย์มานะ
ติดคุกมาห้าปีพ้นโทษมาก็มาอยู่กินกับเมีย
ก็คือนางสาวหนูประคองซึ่งเป็นแม่ม่ายลูกสอง

รับว่าเมียเขาเป็นคนขยันทำมาหากิน
ทำหน้าที่แม่บ้านไม่ขาดตกบกพร่อง
ทำให้แม่ของนายเทพสุพรรณรักสะพ้ายคนนี้มาก
แต่ว่าช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนายเทพสุพรรณไปรู้จักกับผู้หญิงคนหนึ่ง
ไปมีกิ๊กกันเป็นสาวใหญ่แม่ม่ายลูกสี่
ลูกสี่นะเมียคนแรกแม่ม่ายลูกสอง
ดันไปมีกิ๊กเป็นแม่ม่ายลูกสื่อชื่อว่านามสมมุติแล้วกันนะฮะ
คุณน้อยอายุสี่สิบแปดอยู่หมู่บ้านใกล้กันลักลอบคบหากันได้เสียกัน
สุดท้ายเนี่ยเมียตัวเองก็ทราบเรื่องก็ทำให้มีปากเสียงกันทะเลาะกัน
พูดจาปรับความเข้าใจกันแล้วเมียก็ยอมให้มีกิ๊กได้
แต่ต้องอยู่คนละบ้านเท่านั้นห้ามมายุ่งกับฉัน
และไม่อนุญาตให้ไปนอนค้างคืนบ้านกิ๊กได้
ถ้าหากซื้ออะไรให้เมียจะต้องได้ก่อน
ที่สำคัญต้องมาร่วมหลับนอนกับฉันก่อนถึงจะไปนอนกับกิ๊กได้
ก็คือ อันนี้คือข้อตกลงข้อตกลงระหว่างผัวเมียกันนะครับ
ก่อนเกิดเหตุค่ำของวันที่สิบห้าสิงหาคมที่ผ่านมาในเทพสุพรรณ
ไปร่วมหลับนอนกับกิ๊กมาก็คือเมียน้อยนี่แหละ
ก่อนจะไปร่วมหลับนอนก่อนจะกลับมาที่บ้านแล้วไปนอนอยู่ใต้ถุนบ้าน
ส่วนเมียตัวเองเนี่ยอยู่บนบ้านพอตื่นเช้ามาก็ลงไปหาสามีอ้อนวอน
มานอนกันไหมมามีอะไรกันไหมอะไรแบบนี้กันไปกันมา
สุดท้ายไม่ยอมนอนแล้วก็เอาปืนไปขู่แล้วปืนก็ไปลั่นใส่เมียตัวเอง
ไปฟังเสียงของสามีคนนี้หน่อยนะฮะ
แกบอกใส่ผมยังไปนอนน้ำเมียน้อยคือเหมือนยังยังสินะ วันนี้ผมอยู่ในศูนย์ เรื่องของแกนี่คือว่าแกอยากให้ผมเฮ็ดให้แก ตอนแรงที่คุยกันไว้นะวันนี้ผมเมื่อยผมไม่ไหว เรื่องที่ว่า ความสัมพันธ์

นี่ล่ะยิงไป

คำว่าไปกวนเขาตอนเช้าว่า
โอ้แล้วก็พอมารู้ว่าไปมีอะไรกับกิ๊กมาก่อนแล้วแบบ

โดนยิงไปอีกเจ็บไปอีกอะไรนะฮะสุดท้ายนะหลังหลบหนีไปอยู่กับกิ๊กสามวันใช่ไหม
นายคนนี้นายเทพสุพรรณก็โทรศัพท์ไปขอโทษเมียนะ
ขอโทษเมียที่อยู่โรงพยาบาลโทรศัพท์ไปเออขอโทษนะพี่ไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ใช่พี่สิเขาเป็นน้องนกเขาอายุน้อยกว่าไม่ได้ตั้งใจ
ซึ่งคนเจ็บเองก็ให้อภัยอีกคุณผู้ชม
ผู้หญิงคนนี้ใจกว้างมากให้อภัยเออนายเทศสุพรรณก็บอกกับทั้งสองคน
ทั้งสองคนคือเมียกับกิ๊กนะบอกว่าอะเดี๋ยวถ้าเกิดรับโทษแล้วออกมาแล้ว
เดี๋ยวจะขอมาอยู่ร่วมกันกับทั้งสองคนอีกนะ
จะไม่ทิ้งใครทั้งเมียแล้วก็กิ๊กนะเพราะ รัก เพราะรักสองคนเท่าเท่ากัน เราสอง สามคน
ค่ะ แม่เอางี้เอางี้คือเราจะไม่ขอวิภาควิจารณ์ความสัมพันธ์ชีวิตรักของใคร
ถ้าเขาตกลงกันได้แล้วเขาอยู่กันอย่างมีความสุขจริงนั่นเป็นสิทธิ์ของพวกเขา
ถ้าเขาตกลงกันได้อย่าให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกก็แล้วกันนะคะ